ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าเข้าคลินิกจะไปถอนฟันทำฟัน

ไปถามเขาเดี๋ยวเขาถ้าเขาเป็นหมอจริงเขาก็อาจจะเคืองได้นะ
ไม่พอใจมันเกิดขึ้นที่ครองแปดเนอะมีคนไปทำฟัน
สุดท้ายคนที่ไปถอนฟันก็ไม่ใช่หมอเป็นหมอเก
ตอนนี้กำลังเร่งตามตัวมาสอบสวนอยู่ครับ
ทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศนะครับเลขาธิการทันตทันตแพทยสภานะครับ
เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราที่ไปถามกรณีที่คลินิก
ย่านลำลูกกาคลองแปดใช้บุคคลที่ไม่ใช่ทันตแพทย์จริง
ไปถอนฟันให้กับคนไข้แล้วก็อ้างตัวว่าเป็นทันตาพิบาลนะครับ
ก็สร้างความเสื่อมเสียให้กับวงการทันตแพทย์และก็ทันตภิบาลเป็นอย่างยิ่ง
เมืองต้นจากการตรวจสอบไม่พบว่าผู้หญิงคนนี้มีรายชื่ออยู่ในสารบบทันตแพทย์และทันตาพิบาล
นอกจากนี้ยังพบได้ว่าหญิงคนดังกล่าวมีการสวมรอยชื่อทันตแพทย์หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเมื่อสอบถามไปยังทันตแพทย์หญิงที่ถูกสวมชื่อเนี่ยเธอก็บอกว่า
เคยมาทำงานที่คลินิกนี้จริงแต่ทำเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
จากนั้นไม่ได้ทำที่นี่อีกเลยเนื่องจากว่าต้องไปประจำอยู่ที่ต่างจังหวัด
ซึ่งเธอเองไม่ทราบเหมือนกันว่าการสวมรอยในครั้งนี้เป็นความจงใจของหมอปลอมรายนี้หรือไม่
คลินิกดังกล่าวรู้เห็นเป็นใจด้วย
ขณะเดียวกันเลขาธิการทันตแพทยสภาระบุว่า คลินิกกรณีที่ผู้หญิงคนดังกล่าวเป็นทันตาภิบาลจริง

เพราะว่าทันตาพิบาลต้องทำงานภายใต้การควบคุมของทันตแพทย์

แล้วก็อยู่ในสถานพยาบาลของรัฐเท่านั้น
ไม่สามารถไปทำงานในคลินิกของเอกชนได้
ไปฟังเสียงของท่านเลขากันหน่อยนะครับ
ปรากฏว่าตรวจสอบจากข้อเท็จจริงแล้ว
ชื่อที่อ้างเนี่ยเป็นทันตแพทย์จริง

ทำงานอยู่ต่างจังหวัดไกลมากนะฮะ

เอาชื่อและเลขหมายเลขประกอบโรคสินของของคุณหมอเนี่ยนะครับมาแอบอ้าง
คราวนี้ผู้หญิงที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นทันตพิบาลหรือเปล่า

ตรวจสอบไปทาง ระแวกนั้นนะฮะ
ตรวจสอบจากวิทยาลัยสาธารณสุขทั้งหลาย

ปรากฏว่าขณะนี้ไม่พบว่าเป็นทันตภิบาลนะฮะ
ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ทั้งทันตแพทย์ไม่ใช่ทั้งทันตภิบาล
ตอนนี้เราค่อนข้างมั่นใจเกินร้อยละเก้าสิบแล้ว
พอไม่ใช่แล้วเนี่ยกลายเป็นคนอื่นแล้ว
อันนี้ต้องบอกเลยว่าเราจะเรียกว่าหมอเถื่อนคือไม่ใช่หมอนะฮะ

อันนี้ผู้ประกอบผู้ดำเนินการสถานพยาบาลต้องรับผิดชอบแล้วล่ะ
ข่าวนี้ปรากฏคำว่าทันตาพิบาลออกมา
ทันตาพิบาลมีหน้าที่ก็คือป้องกัน
รวมทั้งส่งเสริมเกี่ยวกับงานทันตกรรมทั้งในคนที่ตั้งท้อง
แล้วก็บรรดาเด็กต่างนึกถึงสภาพสมัยเราเด็กที่มี
ที่มีทันตาพิบาลไปในโรงเรียนแล้วก็ให้เราอมฟูอะไรไง

นั่นคือหน้าที่ของทันตาพิบาลรวมทั้งช่วยแพทย์

ขณะเดียวกันเลยค่ะที่การทันตแพทยสภาบอกว่า
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปฐุมธานี
ดังนั้นหน่วยงานหลักเลยที่ต้องรับผิดชอบ
เป็นผู้ให้ข้อมูลและรายละเอียดต่างของคลินิกได้
ก็คือสำนักงานสาธารณสุขปฐุมธานี
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อนุญาตให้มีการจัดตั้ง

หากในกรณีที่ข้อมูลระบุว่าเจ้าของคลินิกเป็นแพทย์
แพทยศภาก็จะเข้าไปดำเนินการต่อ
แต่หากเจ้าของคลินิกเป็นประชาชนทั่วไป
ผู้เสียหายก็สามารถฟ้องร้องตามกฎหมายได้ทันทีค่ะ
ทีนี้นะคะหลังจากเกิดเรื่องผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ก็ลงพื้นที่ไปเลยไปที่คลินิกแห่งนี้

คือปกติแล้วคลินิกแห่งนี้คือเปิดทำการตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสามทุ่ม
แต่วันนี้ปิดเงียบนะคะ

นักข่าวของเราก็ไปด้อมมองดึงส่องแบบนี้
คุณสุปรีดามหายศคุณเป็นนักข่าวของเราคุณทำอะไรคะนั่น
คือเขาพยายามไปเรียกแต่ไม่มีคนก็พยายามส่องข้างใน
มันมีคนอยู่ไม่มีคนแอบมันไม่มีเลยเงียบ
คือพยายามที่จะไปหาข่าวแล้วก็รายงานข่าวให้คุณผู้ชมได้รับทราบเนี่ยนะคะ
จากกรณีของน้องบอสอายุ สิบเจ็ด ปีที่ถูกสอนฟันผิดซี่แล้ว
ทีมข่าวก็ยังได้รับเรื่องร้องเรียนเพิ่มเติมด้วย
ยวกันเลย เพราะว่าแต่งกายก็เหมือนกัน แต่ไปเจอที่คลินิกอีกแห่งใกล้ ๆ กัน ซึ่งข้อมูลชุดนี้เนี่ยนะคะ ไปตรงกันกับที่ผู้จัดการคลินิกเขาแจ้งไว้ก่อนหน้านี้ นอกจาก
คลินิกแห่งนี้แล้วหมอชุดนี้ก็จะเวียนไปทำที่คลินิกอื่นใน
ละแวกนั้นด้วยชี้พิกัดหน่อยที่ไหนนะคะ โอ้ แถวลำลูกกาคลองแปด ดังนั้นลำลูกกาย่านนี้

ใช่งานชุกงานชุกวิ่งหลายที่ทีเดียว

คลินิกก็ยังมีธุรกิจโรงเรียนสอนหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล
แล้วก็คลินิกเวชกรรมอื่นอีกหลายแห่งครับ

แล้วคลินิกแห่งอื่นจะได้คุณภาพมาตรฐานมากน้อยแค่ไหน
และจะมีการสวมรอยใช้บุคคลอื่นที่ไม่ใช่แพทย์แบบที่นี่หรือเปล่า
พอถูกจับแล้วก็ปิดหนีไปเนี่ยต้องทำยังไง

รับผิดชอบลงไปตรวจสอบด้วยนะครับ